วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มรณรงค์การลงประชามติของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะครับ
ขณะที่นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
เตรียมที่จะแจ้งกรกตให้เอาผิดกับผู้ที่นำร่างรัฐมนูลไปบิดเบือน
จนทำให้ประชาชนเข้าใจผิดพร้อมกับเตรียมของงบประมาณจากรัฐบาล
เพิ่มเติมเพื่อจะนำไปอบรมอาสาสมัครครูคอระดับหมู่บ้าน
ขณะที่วันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีประเดิมใช้รถกันกระสุนคันใหม่เป็นวันแรก
ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จับจ้องไปที่เลขทะเบียนครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เลิกนั่งรถประจำตำแหน่งคันใหม่นะครับ
ซึ่งก็เป็นรถเบนท์ป้ายทะเบียน สี่กไก่ต่อเต่า สองเก้า เป็นครั้งแรกครับ
จากเดิมที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวกันกระสุนสีดำทะเบียนยหญิงคอควาย หนึ่งแปดแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
สำหรับรถคันใหม่ก็เป็นรถที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้ทำสัญญาจัดซื้อเอาไว้จำนวน สี่ คัน เป็นรถกันกระสุนคันละ สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
ซึ่งมีการส่งมอบให้กับทีมรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็ทำให้ทุกคนต่างจดจ้องไปที่เลขทะเบียนทันทีนะครับ
เชิญหน่วยงานทุกภาคส่วนมาสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับกฎระเบียบการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
เพื่อกระตุ้นให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเกิดความตื่นตัวและเห็นความสำคัญของการออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
พร้อมกับส่งมอบร่างรัฐมนูลและสรุปสาระสำคัญให้ผู้แทนทุกหน่วยงาน
และทันทีที่ได้รับเอกสารที่จัดส่งมาจากกรกตจำนวน ห้าหมื่น ชุดนะครับ
นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรทกล่าวว่าจะนำเอกสารส่งไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อให้ครูกอและครูขอต่อไป
พร้อมระบุกรทเตรียมของงบประมาณเพิ่มจากรัฐบาล เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่ของครูคอ
เพราะขณะนี้ได้รับค่าตอบแทนคนละ สองร้อย บาท ตลอดการลงพื้นที่กว่า สี่สิบ วัน เฉลี่ยแล้วเพียงแค่วันละ สี่ บาทนะครับ
นายมีชัยระบุได้ว่าจะแจ้งไปยังกรกตให้เอาผิดกับคนบางกลุ่มที่พยายามบิดเบือนเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญ
มีเจตนาให้ประชาชนเข้าใจสาระสำคัญแบบผิดๆ หากพบว่าร้ายแรงโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาครับ